เหตุการณ์ต่อไปนี้บุดหวิดคุณผู้ชม
ที่สี่แยกแห่งหนึ่งที่ขอนแก่นมีน้องผู้ชายคนหนึ่ง
เขาก็ยืนขายนมเปรี้ยวเนอะเดี๋ยวนี้เราจะเห็นบ่อย
จู่ครับรถเก่งคันหนึ่งขับมาดีคุณผู้ชม

แล้วน้องเขายืนขายนมเปรี้ยวตรงนั้นพอดี
นิดเดียวถ้าเกิดน้องเดินเร็วกว่านี้อีกหน่อยเดียวหรืออะไรก็ตามที
โดนแน่แล้วเนี่ยขับมาโชคดีอย่างหนึ่งคือไม่ได้เร็วมาก

ฮะ จู่ก็มาอย่างนี้เลยฮะไม่รู้เขาเป็นอะไร
ภาพจากกล้องวงจรปิดที่แยกนี้เห็นพอดีครับ
ในเขตเทศบาลนครขอนแก่นเห็นไหมฮะรถเก๋งสีเทาไฟเขียว
ปรีมาตรงมาตรงมา
คือถ้าเกิดน้องผู้ชายคนนี้ก้าวไปอีกก้าวเดียวโดนแล้วครับ

รถเก๋งคันนี้ตรงเข้าไปชนกับเสาไฟอยู่เกาะกลางถนนพอดีครับ
จังหวะนั้นน้องคนนี้ขายนมเปรี้ยวเดินมาพอดีครับอีกนิดเดียวโดนชนแน่
น้องตกใจสะดุ้งแบบตั้งสติว่ามันเกิดอะไรขึ้น
นะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนเย็นเย็นเมื่อวานนี้ห้าโมงเย็น
ผู้สื่อข่าวลงไปจุดเกิดเหตุไปเจอกับน้องคนในภาพพอดีชื่อว่าน้องนนมณัฐ
อายุสิบหกปีครับนะฮะนักเรียนของโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่นนะฮะ
ก็บอกว่าโอ้โหพี่ตอนนั้นผมเดินขายนมเปรี้ยวพอดีนะ

ไม่ได้สังเกตแล้วว่าอีกฝั่งหนึ่งรถเก่งพุ่งมา

ชำเรืองเห็นว่ารถเก๋งมาแล้วมาแล้วอะไรแบบนี้นะฮะ
เขาบอกว่าสัญชาติยานก็เลยแบบหยุดเดินดีกว่า
ครับ เพราะไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นโชคดีไม่โดนชนไปนะครับ

จังหวะนั้นเขาบอกว่าเหมือนลักษณะ
จะเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่พอดี

อาจจะเป็นสาเหตุทำให้แบบไม่ได้โฟกัสกับการขับรถหรือเปล่า
แล้วก็พุ่งไปชนกับสายไฟแบบนี้
เขาก็งงมากช็อกมากทำอะไรไม่ถูก
ส่วนคนขับรถเก๋งพอชนปุ๊บก็ขับรถแล้วออกไปเลยครับ
แล้วก็ไม่ได้ลงไปดูกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นด้วย
ถ้าเกิดว่ามันเกิดจากการเล่นมือถือจริงก็นั่นแหละฮะ